คนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้าปั๊มน้ำมันจู่เลื้อยออกมาแล้ว
อะไรเลื้อย สบายสบาย งูเขียวงูเขียวสบาย งูแน่นอนอะ
สบายเปล่า ใช่มันน่าจะเพิ่งขึ้นมาแหละ
โทร โทรเรียกโทรเรียกต้องโทรใช่ต้องโทรแจ้งกู้ภัย

ใจเย็นเดี๋ยวค่อยดูทะเบียน

แต่ว่าเรื่องสำคัญคือมันไม่ใช่งูเขียวอะไรนะ
เขียวแบบที่ธรรมดาไม่มีพิษอะ

มีพิษคุณผู้ชมฮะพิษร้ายแรงนะ
นี่มอเตอร์ไซค์สีแดงขาวนะนะครับ
เลี้ยวเข้ามารอเติมน้ำมันที่ปั๊มนะครับแถวบังแคร์
ตรงแฮนด์ด้านขวาของรถนี่ครับมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วตอนแรกก็เอ้ยงูเขียวธรรมดามั้งเนี่ยครับมันออกไปพันที่แฮนด์
นะครับแล้วก็ไอ้ขากระจกมองข้างน่ะโอ้ยงูเขียวหางไหม้น่ะงูเขียวหางไหม้อย่าไปเล่นกับมันนะคราวนี้แตกตื่นสิครับคุณผู้ชมครับคนในปั๊มอะหลายคนมองว่าโอ้โห เคราะห์ดีมากเคราะห์ดี
คันนี้มีเด็กซ้อนมาด้วย มีเด็กซ้อนมาด้วยดีนะ
ดีที่ไอ้งูเขียวหางไหม้มันไม่ฉกใครใครเอาไม่ว่าจะเป็นคนขี่หรือคนซ้อนที่เป็นเด็ก
ผู้ใช้เฟซบุ๊กเอามาโพสต์ไว้นะครับติดแคปชั่นหรือว่ามีข้อความบอกว่า
งูเขียวหางไหม้เติมน้ำมันอยู่พี่งูออกมาจากไหน
เพราะดีน้องตัวเล็กไม่โดนฉก
ส่วนคนที่มาแสดงความคิดเห็นนะครับก็มาบอกว่าโอ้โห งูเขียวหางไหม้เนี่ย
มันพิษร้ายแรงนะ เนี่ยฮะเนี่ยฮะแล้วอีกคนก็บอกว่าโอ้โหนี่ซูมให้ดู
โอ้โห๗สามหนึ่งนะเฮ้ย สามหนึ่งหนึ่งสามที่พี่บอก
มีคนมาให้ข้อมูลว่าเจ้าปิดสาม
เจ้าปิดสามหนึ่ง คืออะไรเจ้าปิดสามหนึ่งเก้าหนึ่งคืออะไรฮะ
มาบอกมาบอกต่อนะอธิบายหน่อยนะ
บอกสั้นอย่างนี้ไม่รู้เรื่อง ครับเออเอียงคออีกที
เดี๋ยวได้เอียงกันตอนตอนพักเบรกโฆ